สวัสดีครับ สวัสดีคุณชิสานะครับ สวัสดีค่ะคุณชนะ
มากัดให้สะบัดกันทุกข่าวกับเราสองคนค่ะคุณชนะและชิสาในคู่กัดสะบัดข่าว
เรื่องของเวลาย้ำกันตรงนี้นะครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีมาเจอกับเราสองคนแบบนี้อัปเดตข่าวสารกันหน่อยนะ

เรื่องของการช่วยเหลือผู้ปกครองหน่อยแล้วกันนะครับเรื่องของการเรียนตอนนี้ก็ยังต้องเรียนออนไลน์กันอยู่
ใช่ค่ะทั้งที่ผู้ปกครองหลายท่านก็จ่ายค่าเทอมไปเต็มจำนวนไปหมดแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือแหมภาระทั้งเรื่องของค่าใช้จ่าย
บางคนซื้อชุดนักเรียนไปแล้วซื้อรองเท้านักเรียนไปแล้วแต่ไม่ได้ใส่ไปโรงเรียน
แล้วก็ต้องมาสอนออนไลน์แทนคุณครูอีกต่างหาก
ทางกระทรวงศึกษาธิการเลยบอกเอางี้ละกันเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระผู้ปกครองเดี๋ยวมีเงินคืนให้ค่ะ
รายละเอียดเป็นยังไงคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าทางกระทรวงศึกษาธิการก็ไฟเขียวนะคะ
ช่วยเหลือบรรดาผู้ปกครองในช่วงโควิดแบบนี้สร้างจุดยืนลดภาระทางการศึกษา
นี่เหมือนเป็นโซโลแกนอย่างนั้นนะโดยจะเดินหน้าลดภาระผู้ปกครองและนักเรียนรวมถึงคุณครูทั่วประเทศเลยค่ะ
เพราะตอนนี้หลายภาคส่วนเดือดร้อนกันมาตรการมีอะไรบ้าง
ก็มีมาตรการที่หนึ่งนะครับคือการจ่ายเงินเยียวยานักเรียนทุกคนทุกสังกัดคนละ สองพัน บาท
ก็คาดว่าจะได้รับเนี่ยภายในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมถึงต้นเดือนกันยายนนี้ครับ
ใช่ค่ะส่วนมาตรการที่สองค่ะก็คืออินเทอร์เน็ตฟรีในรูปแบบสองรูปแบบด้วยกันแบบที่หนึ่งคือช่วย top up แพ็กเกจอินเทอร์เน็ต
มือถือให้เบอร์ที่นักเรียนใช้เรียนออนไลน์นั่นแหละค่ะเป็นเป็นเบอร์ที่จะใช้ top up ได้ทั้งแบบเติมเงินและรายเดือนแบบที่สองคือช่วยจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตบ้าน
โดยหักจากบินค่าบริการเดือนละเจ็ดสิบเก้าบาทเป็นเวลาสองเดือน
และมาตรการที่สามนะครับคือการลดภาระคุณครูและนักเรียนนะครับ
โดยให้ครูลดการรายงานและโครงการต่างให้เหลือสามโครงการหรือว่า หนึ่งเปอร์
จากเดิมที่มีเจ็ดสิบสองโครงการก็ลดประมาณสักสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้นนะฮะ
ก็ออกมาแล้วนะคะทางโรงเรียนก็เดี๋ยวทยอยจ่ายกันไป
เชื่อว่าตอนนี้แต่ละโรงเรียนก็คงมีการประชุมพูดคุยกับผู้ปกครอง
แล้วก็ปรับแนวทางการเรียนการสอนไม่ใช่แค่เทอมนี้ด้วย
เทอมสองที่จะถึงแล้วด้วยเหมือนกันจะต้องปรับค่าเทอมเท่าไหร่
จะมีการเรียนการสอนแบบไหนเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ก็ยังคงน่าเป็นห่วง

ใช่ค่ะขนาดว่าดิฉันเนี่ยนะอยู่กรุงเทพแต่คุณตาคุณยายที่ดูแลลูก
อยู่ต่างจังหวัดเองก็รู้สึกว่าต้องรับผิดชอบหลายอย่างเลยเหมือนกัน
ก็เห็นอกเห็นใจผู้ปกครองทั่วประเทศนะคะก็
เรียกว่าเราต้องฝ่าฟันสถานการณ์ตรงนี้ไปด้วยกันนะคะ
เรื่องของมาตรการในการควบคุมโรคโควิดสิบเก้าเราคงจะได้ทราบกันแล้วนะครับ
เรื่องของการขยายเวลาในเรื่องของเคอร์ฟิลล
แล้วก็ในการจำกัดความเข้มงวดของแต่ละจังหวัด

เพราะว่ามีบางอย่างที่เขาผ่อนปลนให้
โดยเฉพาะเรื่องของธนาคารที่สามารถเปิดในห้างได้นะครับ

นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคนะครับ
แถลงผลการประชุมสบคชุดใหญ่
ที่มีพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เป็นประธานว่าที่ประชุมเนี่ยก็ให้คงมาตรการโควิดเดิมนะฮะ
ก็คือล็อกดาวน์ไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้ฮะ
ส่วนที่สมาคมศูนย์การค้าไทยเสนอให้สบคผ่อนปลนสี่ธุรกิจ

ทางสวบคคลายล็อกผ่อนปลนแค่ธุรกิจเดียว
ก็คือธนาคารและสถาบันการเงินก็คือเปิดในห้างได้นั่นเองนะคะ
ส่วนอีกสามธุรกิจคือร้านสื่อสารและไอที
ร้านขายของเบตเตอร์เล็ตและร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จำเป็น
ในพื้นที่ยี่สิบเก้าจังหวัดสีแดงเข้มเนี่ย
ยังไม่คลายล็อกเปิดให้ดำเนินการนะ
เพราะสบคเห็นว่าร้านขายของเหล่านี้สามารถซื้อออนไลน์ได้อยู่
นอกจากนั้นนะครับทางสบคยังย้ำไปยังหน่วยงานภาครัฐและเอกชนนะฮะ
ยังต้องเวิร์คฟอร์มโฮมอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ให้บริษัทเอกชนเนี่ยห้างร้านนะที่มี พนักงานเกินห้าสิบคน
แล้วก็มีที่แยกกักตัวสำหรับพนักงานในการลงทะเบียนเข้ารับการรักษาแบบ
เราต้องมีมาตรการปรับเปลี่ยนกันไปตามสถานการณ์เพราะฉะนั้นเนี่ย
ละเลยเพิกเฉยถึงมาตรการไม่ได้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกาดตกอะต้องดูแลกันต่อนะคะ
แต่ว่าคุณผู้ชมค่ะงงไหมมาเจอคนคนนี้อาจารย์เฉลิมชัยค่ะ
ผมว่าไม่น่างงแต่เป็นเรื่องที่ต้องฟังหน่อยนะ
อะงั้นไปฟังดูแป๊บหนึ่งค่ะ
ไฟเซอร์เนี่ยไฟเซอร์เนี่ย โอ้โหของที่มาเนี่ยเพื่อด่านหน้า เพื่อด่านหน้า
หมอพยาบาล กู้ชีพกู้ภัยผู้ส่ง ส่งคนป่วย ส่งศพ
เป็นเดือดเป็นร้อนค่ะเกิดจากเรื่องอะไรเดี๋ยวรอฟังอาจารย์เฉลิมชัยแบบชัดกันต่อในช่วงหน้าใน
คู่กัดสะบัดข่าว
ในสถานการณ์แบบนี้นะครับเรื่องของวัคซีนเนี่ยก็พูดถึงได้ทุกวัน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของไฟเซอร์นะ โอ้โหตอนนี้หลายคนก็บอกว่าจะต้องเสียสละไฟเซอร์นะ
คือรอก่อนให้บุคลากรด่านหน้าเขาได้ฉีดไปก่อน อ่าแต่ว่ามีคนคนหนึ่งนะครับ
บอกเลยว่าอดรนทนไม่ไหวจริงเพราะว่าดูข่าวในหลายวันแล้วมองเห็นในเรื่องของความไม่ชอบมาพากลในการแจกจ่าย
วัคซีนไฟเซอร์นั่นก็คืออาจารย์เฉลิมชัยโคศิพิพัฒน์ไปลองฟังเสียงของท่านหน่อยนะครับ
ของที่มาเนี่ยเพื่อด่านหน้า เพื่อด่าน
แน่ หมอพยาบาล
กู้ชีพกู้ภัยผู้ส่ง ส่งคนป่วย ส่งศพ สัปเหร่อ พระที่เป็นสัปเหร่อ
ด่านหน้าของจริงทั้งนั้น และคน เก็บขยะติดเชื้อ
และอื่นๆที่มากมายที่ช่วยด่านหน้าของจริง แต่ ไม่ได้
มึงเอาไปให้คนอื่นที่ไม่ใช่ด่านหน้าที่ไม่เกี่ยวข้องเลย
ออกมาพูดถึงเรื่องการแย่งวัคซีนไฟเซอร์จากด่านหน้า
สไตล์อาจารย์พูดนะเราก็ต้องดูดเสียงเยอะหน่อยนะ
แต่ว่าใครที่เป็นแฟนอาจารย์เข้าใจอยู่แล้ว
ใช่ อาจารย์ก็พูดมาด้วยความอัดอั้นตันใจจริง
เพราะดูข่าวมาก็เห็นกันก็เยอะนะครับว่า
โอ้โหมันมีปัญหาเรื่องของการ ไปสวมสิทธิ์บ้าง
คือไฟเซอร์เนี่ยเขาก็ชัดเจนอยู่แล้วนะว่าจะให้ใครบ้างนะครับ
เป็นบุคคลที่จำเป็นจริงที่จะต้องได้
หมอแพทย์พยาบาลคนที่ทำหน้าที่หรืออาสาแบบนี้
มาฉีดหมอหมอหลายคนเขายังไม่ได้
สิ่งสำคัญที่สุดคืออาจารย์ย้ำถึงเรื่องของสำนึก
เรื่องของสำนึกตรงเรื่องที่ว่าการเสียสละครับ

แต่เขาจัดสรรมาแล้วสำหรับไฟเซอร์ให้กับบุคลากรที่จำเป็น

ต่อให้เอามาให้อาจารย์อาจารย์ก็ไม่เอา

อาจารย์บอกอีกนะคะว่าคนไทยเราเนี่ยมีนิสัยแบบนี้แหละ
ไม่ได้อยากจะว่านะว่าคนไทยเป็นทั้งหมดแต่ส่วนใหญ่เป็นแบบนี้
ขออนุญาตนะอ้างอิงคำพูดอาจารย์เลย
เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว

เพราะว่าเราก็เห็นใจจริงกับบุคลากรโดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคลากรทางการแพทย์ที่เป็นด่านหน้า เสี่ยงทุกวัน

ค่ะไปเจอกับไม่รู้จะเจอกับอะไร
แล้วเราจำเป็นต้องมีบุคลากรด้านนี้เพื่อต่อสู้กับสงครามโควิดในครั้งนี้
เพราะฉะนั้นค่ะรอหน่อยละกันยังไงเดี๋ยวได้ฉีดกันแน่แหละนะคะ
เดี๋ยวมีสั่งเพิ่มเห็นว่าอนุมัติงบมาแล้ว
เดี๋ยวได้มาเพิ่มยังไงก็รอตามคิวให้บุคคลสำคัญที่จำเป็นฉีดไปก่อนแล้วกันนะคะ
เรื่องนี้ผ่านกันไปเคลียร์กันไประดับหนึ่งนะคะทุกคนก็สามารถแสดงความคิดเห็นในแง่มุมได้แหละนะ
แต่ว่าคนที่ต้องทำมาหากินเขายังต้องทำต่อไป

ถ้าพูดถึงแม่ค้าออนไลน์คุณนึกถึงชื่อใครคะ

พิมพ์ริพายขายทุกอย่างนะคะเวลาเธอจะขยับตัวไปไหนจะทำอะไรเป็นกระแสไปหมด
เฮ้ยได้หรือเปล่าแล้วมีประเด็นอะไรเกิดขึ้นไปดูกันค่ะ
ถ้าเพื่อนพร้อมแล้ว น้ำแร่คิตตี้เพื่อนอาจจะหากินที่ไหนก็ได้
แต่น้ำแร่ที่นี่ซื้อน้ำแร่หนึ่งขวด แถมชุดตรวจโควิด แบบที่ขายในร้านยาค่ะ
เพราะว่า อย.ไม่ให้ขายในออนไลน์ค่ะ เราก็ไม่ได้ทำการละเมิดกฎแต่อย่างใด
เราไม่ทำการละเมิดกฎแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่าเราเคารพกฎหมายบ้านเมืองอยู่แล้ว
ราคาขายในร้านขายยาสามร้อยห้าสิบค่ะ ของเราไม่ขายนะคะ เราไม่ขายนะคะ ร้านขายยาสองสามร้อยห้าสิบราคาส่งสองร้อยกว่าบาท
เราไม่ขายนะคะ เราขายน้ำแร่ ร้อยยี่สิบ บาท

ย้ำเลยนะว่าไม่ได้ขายแต่แถมให้
ก็เป็นเทคนิคแม่ค้ามีซื้ออันนี้แถมอันนี้อันนี้สไตล์ของเธอก็แนวนี้อยู่แล้วนะ

พิมพ์ริพายขายทุกอย่างจัดโปรโมชั่นขายน้ำแร่จากราคาสองร้อยเนี่ยนะคะเธอไม่ขายขายแค่ร้อยยี่สิบ
แต่เธอบอกว่าไม่ขายเพราะขายออนไลน์ไม่ได้เอามาแถมไปเลยละกันแล้วยืนยันด้วยนะว่าในเมื่ออย.ไม่ให้ขายเขาก็ไม่ได้ละเมิด
ใช่แต่ทีนี้อ้าวถ้าเธอไม่ขายแล้วมันมาปรากฏอยู่ในช่องทางออนไลน์แบบนี้คนก็ตั้งข้อสงสัยค่ะคุณชนะว่า เอ๊ะลักษณะแบบนี้เนี่ยมันจะเข้าข่ายผิดกฎหมายหรือเปล่าไม่ได้ขายก็จริงอะแต่ว่ามันเอามาแถมไง ครับ
คือตอนนี้ล่าสุดนะครับทางอย.ออกมาแถลงในเรื่องนี้นะครับทางนายแพทย์สุรโชคต่างวิวัฒน์รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยานะครับได้กล่าวถึงกรณีดังกล่าวว่าเป็นเรื่องที่ทำไม่ได้ตามกฎหมายของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาก็คืออย.แหละ คือท่านบอกว่าส่วนใหญ่นะครับรวมถึงพรบเครื่องมือแพทย์ด้วยนะ
การจำหน่ายจ่ายแจกมีความหมายเท่ากับเป็นการขายทั้งหมดนะครับ ไม่เช่นนั้นเนี่ยคนก็จะเอาเหตุผลนี้ไปแจกไปแจกแถมไปทำโปรโมชั่นแบบที่พิมรี่พายเขาทำนะครับ คือในส่วนของชุดตรวจ Antigen Test Kit นั้นน่ะค่ะ อ๋อนั่นน่ะสิ
อย่างแรกเลยนะออยอนุญาตให้มีขายในร้านขายยาอย่างที่ผมบอกไปสองนะครับ
สามารถโฆษณาต้องมีการขออนุญาตจากอย.ก่อนถึงจะสามารถโฆษณาได้ครับคุณชิสา ใช่แล้วค่ะ
คุณผู้ชมในส่วนของพิมพ์ริพายเนี่ยนะคะก็เป็นเป็นการขายโดยบุคคลที่ออยไม่อนุญาตให้ขาย
คือจับชุด เอ ที เค มาออนไลน์แบบนี้แล้วได้รับอนุญาตไหมไม่ได้ก็ถือว่าผิดแล้วนะคะ
มีการโฆษณาออกสื่อแบบนี้ซึ่งมันถือว่าเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์อะค่ะ
ก็ไม่ถูกต้องไม่ได้รับการขออนุญาตก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ
แล้วก็เรื่องของความผิดนี่นะคะก็จะมีความผิดเหมือนกันนะ
ตั้งแต่เรื่องของจำคุกหกเดือนรวมไปถึงปรับไม่เกินห้าหมื่นบาทด้วย
แต่อาจจะไม่ได้ไปพูดถึงในประเด็นตรงนั้นก่อน
เพราะว่าตอนนี้ทางออยเขาได้ทำหนังสือแจ้งเตือนไป
ใช่นี่ไงเขาบอกว่าให้มาพูดคุยกันแล้วต้องดูว่ามีเจตนาหรือเปล่า

แต่ว่าดูแล้วคุณพิมพิพายเขามีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านการขายของอยู่
เพราะเขาบอกเองว่าออยไม่ให้ขายออนไลน์เขาก็เลยไม่ขาย
แต่ว่าประเด็นนี้มันอาจจะ คลาดเคลื่อนกันได้นิดนึง

ส่วนอีกประเด็นนึงที่น่าจับตามองนะคะ
ทางด้านมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคบอกว่า

ใช่คุณพิมรภัยเขาบอกเป็นน้ำแร่ใช่ไหมคะ
คือน้ำแร่เนี่ยไม่ได้มีการกำหนดราคาเอาไว้
อยากจะขายเท่าไหร่ก็ได้เพื่อความเหมาะสม
เราก็เลยเห็นน้ำแร่เวลาแช่ตามตู้แช่ตามร้านต่าง

ใช่แต่ถ้าเป็นน้ำดื่มทั่วไปเนี่ยก็จะมีการควบคุมราคา

เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ถูกจับตามองอีกแล้วนะฮะ
ประเด็นเพราะฉะนั้นใครจะค้าขายออนไลน์ดูให้ดี

มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เราไม่ทราบ

ครับผมคุณผู้ชมครับมาอีกแล้วครับ
โอ้โหเป็นเรื่องของเพื่อนบ้านนะครับ
คุณป้าท่านหนึ่งโอ้โหเห็นบอกว่าสร้างความรำคาญให้กับเพื่อนบ้าน
บอกแบบนี้แล้วกันว่าเป็นเรื่องของการไปเคาะหม้อเคาะกระมัง
เขาบอกว่าล้างจงล้างจานแต่ล้างแล้วมันดัง

แต่ผมว่าพูดไปอาจจะนึกภาพไม่ออก
ลองไปดูคลิปดูก่อนแล้วคุณผู้ชมจะเข้าใจครับ
บางคนไม่เคยดูข่าวนี้แต่บางคนเคยดูข่าวนี้แล้วร้องอ๋อเอ้าอีกแล้วเหรอ
นี่ครับมีการแชร์กันนะครับถึงพฤติกรรมของผู้หญิงสูงวัยรายหนึ่งครับ
ใช้หม้อกระทะตะหลิวเคาะไปที่อ่างล้างจานแบบนี้ปั้งปั้งปั้งปั้งปุ้งปุ้งปุ้งปุ้งปุ้ง

ถามว่าเสียงมันดังไหมมันก็ก็ดังอะ เพื่อนบ้านได้ยินทุกวันทุกวันเขาก็เขาก็เอือมไงคุณ
ครับผมนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพื้นที่หมู่สามตะบนบางตะไนอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะคะ
พอคนเห็นคลิปนี้ก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะพร้อมทั้งแนะวิธีแก้ปัญหาด้วยนะ
ยังไงบ้าง อย่างเช่นให้เปิดเพลงกลบไปเลยไหวไหมล่ะคุณชนะ เออ บางคนบอกให้ไปร้องสื่อเอา
หรือบางคนก็บอกว่าโอ้ยไปแก้ยากมันต้องอยู่ที่คนต้องไปสนใจแล้วกัน
หลากหลายความคิดเห็นค่ะคุณชนะ บางคนมาระบายความในใจบอกบ้านเธอก็โดนเหมือนกัน
อ่าเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันเดือดร้อนไปทั่วหน้าค่ะ เรื่องของเรื่องนะครับ
หญิงสาวที่เขาได้รับความเดือดร้อนเพราะอาศัยอยู่แถวนั้นบอกว่าคุณป้าคนดังกล่าวเนี่ย
มักจะตื่นมาทำกับข้าวตั้งแต่ตีสี่ของทุกวันแล้วก็จะเปิดเพลงดังลั่นทั่วซอยเลย
จากนั้นเวลาประมาณสักเจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปป้าคนนั้นแหละเริ่มแล้ว
จะนำหม้อตะหลิวกระทะมาล้างที่อ่างล้างจานแล้วก็จะเคาะแบบเนี้ย
เคาะตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าไปยันสิบเอ็ดโมง โอ้โหแถมบางวันเนี่ยนะ
เคาะช่วงบ่ายสามอีกรอบนึง โอ้ยไม่อยากได้แบบนี้ อันนี้คือแถมให้ เออ
เมื่อปีก่อนเนี่ยทางอบตก็ได้นัดไกลเกลี่ยพูดคุยกันแล้วนะ
แต่ป้าบอกว่าเอ้ามันเป็นสิทธิ์ที่แกก็ทำได้นี่นะคะ
แล้วก็จะทำต่อไปนะไม่เห็นว่ามันเป็นเรื่องผิดอะไร โอ้แต่บอกไว้ก่อนนะ
สิทธิ์ของคุณป้าอันนี้เรื่องจริงทำได้แหละแต่สิทธิ์ของป้า
ไปทำแล้วคนอื่นเดือดร้อนอันนี้ไม่ได้ มันก็เป็นรายละเอียดเล็กเหมือนกันนะ
เบาอะก็ต้องให้ทางอบตในพื้นที่ใช้กฎหมายสิ่งแวดล้อมมาดำเนินคดี
จะตรงจุดมากกว่าค่ะส่วนหญิงคนที่อยู่ในคลิปนี่แหละคุณป้าคนนี้
บอกว่าตัวเธอยอมรับว่าเคาะจริงแต่เธอบอกว่าเธอเคาะช่วงสายไปแล้ว
เป็นการเคาะเคาะให้มันเสด็จน้ำหลังจากล้างทำความสะอาด
ไม่ต้องเคาะหรอกตากเอาเดี๋ยวมันก็แห้ง แล้วเธอบอกว่าเธอทำแบบนี้มานานแล้ว ค่ะป้า
ไม่เคยมีปัญหากับใครนะก็เคาะไม่กี่ทีแต่แต่ไม่กี่ทีนี่คือรัวเลยนะ

อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านใครว่าปลอดภัย
เนี่ยคุณดูสิครับกำลังนั่งทานข้าวอยู่ แล้วคุณผู้ชมสังเกตนะมันจะมีควันเห็นไหม สบายใจอะ
นั่นคือนั่นแหละลนใส่หลังคาบ้านแล้วแล้วทะลุลงมา
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนึงคือนั่งอยู่ในบ้านดีได้ยินเสียงปืนดังโป้งป้าง
แล้วก็มีลูกกระสุนตกลงมาจนคนในบ้านเนี่ยบอกแตกตื่นตกใจกันหมดอะ
โอ้โหแล้วในตอนที่เขาโพสต์ลงไปเนี่ยเขามีข้อความนะครับว่า
ยิงกันขนาดนี้เลยเหรอลูกกระสุนปืนร่วงลงมาใส่หลังคาบ้าน
ใช้อาวุธสุ่มสี่สุ่มห้าเช่นนี้ผลกระทบตกอยู่ที่เพื่อนบ้านค่ะ
บอกพี่ปราจีนบุรีอยู่ที่ปราจีนนะแต่ว่าแหมว่าอยู่ที่ไหนก็มันก็ไม่ดีอะนะ
แต่คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลายเดือนแล้วนะคะผู้โพสต์ไม่ได้ไปแจ้งความนะ
แล้วก็ลบคลิปไปแล้วคาดว่าก็คงเป็นการโพสต์ขึ้นมาเพื่อเตือนภัยเป็นอุทาหรณ์แหละ
เพื่อว่าให้ระมัดระวังบางทีเราอยู่บ้านเราไม่คิดว่ามันจะมีอันตรายเกิดขึ้นไง
เพราะทุกคนก็จะบอกว่าที่บ้านเนี่ยคือที่ที่ปลอดภัยไงฮะจริงครับ
นะแต่ว่าข้อสรุปเรื่องนี้ยังไม่มี
เอาเป็นว่าก็ต้องคอยระมัดระวังกันให้มากแล้วกันเนอะ
ทำยังไงล่ะคุณชนะเราอยู่บ้านของเราอยู่ดี
นั่นน่ะสินะคุณผู้ชมฮะเปลี่ยนอารมณ์ไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่ชาวบ้านเขาเดือดร้อน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวสวนผลไม้
ลำไยมันออกเยอะโอ้โหแล้วที่สำคัญไม่มีช่องทางจะขายด้วย
เนี่ยสิลำบากแล้วน่าเห็นใจเนี่ยฮะชาวสวนลำไยนะครับ
เขาเดือดร้อนหนักอดลนทนไม่ไหวทำอย่างนี้กับต้นลำไยเลยครับ
คนมันบ้า แป้งเอาอยู่ใน ใจแป้งเฝ้าเอาลงเฝ้าเอาลง แป้งปืน แป้งปืน
ปีนี้แพง แพงเลยครับ
Yo yo ampun.
โอ้เนี่ยคนที่เขาถ่ายไปเขาก็พยายามบอกนะว่าอย่าไปทำอย่าไปทำ
พยายามพูดเตือนแล้วอะเนี่ยครับชาวสวนลำไยรายหนึ่งนะครับที่บ้าน
หนองช้างคืนหมู่ห้าเข้าไปหมู่สี่ตำบลหนองช้างคืน
อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน ลำพูนเมืองลำไยด้วยนะ
ใช่ลำไยออกเยอะครับเขาใช้ไม้ไผ่ฟาดไปที่ผลลำไยที่ออกลูกเต็มต้น
คุณดูดิเยอะไปหมดนะครับฟาดลงไปแบบนี้
แล้วเขาไปโพสต์ในโลกโซเชียลแล้วก็มีข้อความประชดว่า
ลำไยราคาแพงเลยรีบเอาลงมากลัวไม่ทันราคา
คือพูดประชดอะรีบเอาลงมายังไง

เขาไม่เก็บกันอย่างนี้นะชาวสวนลำไยอะ
ก็ตัดดีนะคะนี่คงโมโหมากแหละ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าเขี้ยวพยักษ์หนองช้างคืน
หรือว่าคุณกิติศักดิ์เวชกามาอายุสี่สิบสามปีที่เป็นชาวสวนลำไยเนี่ยค่ะ
เล่าให้ฟังว่าเหตุที่ใช้ไม้ฟาดลูกลำไยที่ออกเต็มต้นเนี่ย
เพราะเครียดเครียดที่ราคาลำไยตกต่ำทำแล้วก็ไม่คุ้มทุน
ทั้งที่ผลผลิตลำไยปีนี้นะคะลูกโตเลยล่ะเนี่ยดูสิ
นี่เนี่ยสวยเลยอะ โอ้ผิวสวยเหลืองทองไม่มีแมลงรบกวนเลยนะคะ
โอ้โหนี่เห็นแล้วน่ากินนะ โอ้โหเอาไปทำของหวานได้เยอะแยะ
ลงแล้วก็โรงงานลำไยอบแห้งก็ปิดรับซื้ออีก อาจจะด้วยโควิดด้วยแหละ นะคะก็เลยทำให้ไม่มีที่ระบาย นี่ไง ใช่
สวนหกสวนนะที่ยังไม่ได้เก็บเกี่ยว
แล้วเขาไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าเมื่อไหร่พ่อค้าจะเปิดรับซื้อลำไยอีกครั้ง
แล้วถ้าเปิดซื้อแล้วราคามันจะเหลือสักกี่บาท
ปกติลำไยร่วงเนี่ยนะขายกิโลกรัมละเท่าไหร่สามบาทไหม เออคือราคาต่ำอะค่ะคุณ
คือราคาตกต่ำจริง คือราคาลำไยถ้าพูดถึงเรื่องราคาลำไยนะครับที่ชาวสวนลำไยเขาพอรับได้นะ
เขาบอกว่าถ้าเป็นประมาณนี้ก็พอคุ้มทุนแต่ตอนนี้มันต่ำกว่านั้นไง
โอ้โหน่าเห็นใจจริงโดยนายยนต์นะคะกันทวงเป็นชาวสวนลำไย
บอกเหมือนกันว่าปีนี้ราคาลำไยตกต่ำที่สุดในรอบสามสิบปี
ซึ่งสวนเขาเนี่ยมีลำไยติดผลอยู่เจ็ดสิบต้นค่ะขายให้กับพ่อค้าคนกลางไปในราคา แปดหมื่น บาทเท่านั้น
มีการวางเงินมัดจำไว้แล้วบางส่วนซึ่งทุกปีเนี่ยก็จะขายเหมายกสวนได้เงินประมาณสองแสน
แต่นี่แปดหมื่นโอ้โหราคามันแตกต่างกันมากนะ
เพราะฉะนั้นเอาเราฟังเรื่องนี้คนที่มีกำลังซื้อผู้ประกอบการหรือผู้บริโภคประชาชนอย่างเรา

เป็นไปได้นะไม่ใช่แค่ลำไยหรอกผลไม้ชนิดอื่นด้วย
เป็นไปได้มีโอกาสช่วยกันอุดหนุนนะครับ
มาดูเรื่องราวของคุณสามีภรรยาเวลาเขาหยอกล้อกันมันก็สนุกสนาน

ใช่ไหมล่ะ อยากจะแกล้งภรรยาแหมคุณสามีในตัวดีเลยทีเดียว

ยกหลอกขึ้นมันเป็นยังไงล่ะ
รอเวลานี้มานานแล้ว เขาชอบ
ทำไมถึงทำ
กับฉันได้ เฮ้ยเป็นไง

โสระยาเธอเสร็จฉัน

คิดว่าฉันกลัวเหรอ
ฉันรอเวลานี้มานานแล้วจ้า

คู่เดิมคู่นี้ไม่เคยไม่เคยพ้นห้องน้ำ

ถ่ายคลิปเล่นสนุกสนานกัน

ผมเคยได้ยินเรื่องราวของสามีภรรยาคู่หนึ่ง

ชักชวนภรรยาแบบว่าไปอาบน้ำด้วยกัน

ไม่ได้ล็อกกอนประตูห้องน้ำนะ

ไงคนรักกันก็อย่างนี้แหละ

ประหยัดเวลาด้วย

เรื่องเงินเงินทองกับสามีภรรยา
นี่มันเป็นเรื่องที่แบบต้องคุยกันยาวมาก
อย่างเช่นสามีชอบซ่อนเงินภรรยาถูกไหม

บางทีภรรยาก็รู้ไม่ทัน
แต่หลายครั้งก็รู้ทัน
วันนี้ก็เลยจะนำเสนออีกหนึ่งวิธี
มาบอกกันเอาไว้คุณภรรยาดูเอาไว้จะได้ไม่เสียทีค่ะ

หนูมีติดตัวไปหน่อยเถอะ แม่ หนูก็

ป๊าป๊าไม่
โอ้หรอก อะไร

อยู่นี่ หนูขอบ้างนี่หนูจะไม่บอกแม่เลย

เยี่ยมจริง แม่ร้ายจริงเลย
คุณพ่อเนี่ยนะคะพับแขน

งทะแมงไม่ใช่เป็นที่ซ่อนเงิน

ทุกซอกทุกมุมเลย โอ้โหค้นกัน
ขนาดนี้เลยเหรอเอาเป็นว่า

กันนะนี่ได้เคล็ดลับอีกหนึ่ง

ค่ะเออนะไม่เป็นไรคิดไปเรื่อย
รื่อยนะมีเวลานั่งคิดไป

แต่ว่าอย่างนี้อย่างนี้เวลา

หรือมีเงื่อนไขหน่อยมันก็พอ
คุยกันได้นะคะ อะไร
นะ วันนี้เขาขอเล่นเกม นานไหม แป๊บเดียว หนึ่งตา อย่ากวนนะ กี่ตา จ้ะ
โอเค ฉันจะไม่กวน

นี้ เล่นได้ค่ะ เล่นเกม
หนึ่งตาได้ค่ะ โอ้โห ดีมาก

เงินนี่นะ ค่ะ จ่ายสดด้วยนะ ปับปับปับปับ
นับให้เป็นคำต่อคำใบต่อใบ

จะออกไปข้างนอกไปหาเพื่อนทำไง
วันนี้ออกไปหาเพื่อน กับช้าหน่อย
เออโอเคไหมเออจ๊ะจ๊ะโอเค

โอ้งั้นคุณภรรยาจ๋าเอามือ
ถือแล้วก็รหัส

โอ้ใจดีมาก แล้วโอนตามใจเลย

เพราะในนั้นมันไม่มี
อย่างนี้ไม่ได้นะ เอาเอาก็

เราคุยกันถึงเรื่องของคู่สามีภรรยาคู่แฟนกันมาก็เยอะ
คนโสดที่เขาดูเราอยู่โอ้ยแอบน้อยใจทำไมไม่พูดถึงเขาบ้าง

ไปดูวิธีที่ทำให้คนโสดเขาไม่ต้องเหงาอีกต่อไปครับ
โอ้ยเอ็นดู โอ้โหเอางี้เลยเหรอ กอดใดเล่าจะสุขเท่ากอดตัวเอง ค่ะ
แบบนี้เลยแต่ว่ามันมันก็ได้ความรู้สึกอีกแบบนึงนะ
อดตัวเองอย่างนี้มันก็เหงาอะแต่เนี่ยกอดผ่านตุ๊กตามีไหมเออ
ตุ๊กตามีที่สวมสูตรมาแบบโอ้โหร่างหล่อตัวยาวอะไรอย่างนี้นะ
เออตามอัธยาศัย โอ้เข้าใจแหละบางทีก็อาจจะมีโมเมนต์แบบอยากจะกอดใครสักคนสักคนนึง

เออคุณไม่โสดคุณไม่เข้าใจ

เรื่องของเรื่องไปดูคลิประทึกกันหน่อย

เขาไปแสดงโชว์ค่ะอยู่ในสวนสัตว์แห่งหนึ่ง
แต่ปรากฏว่ามันงับมือเจ้าหน้าที่
แล้วมันก็กลิ้งไปกลิ้งมาคุณผู้ชม
แล้วเด็กก็นั่งดูอยู่ค่ะ

ผู้ปกครองพาเด็กหนีเลยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่รัฐยูท่าสหรัฐอเมริกานะคะ
ระหว่างที่เด็กมาชมสวนสัตว์นะคะ
สวนสัตว์แห่งนี้ครูฝึกก็ทำสัญญาณมือเหมือนกับว่าสั่งอาลิเกเตอร์ที่อยู่ในกระจกเนี่ยนะคะ
เหมือนจะสื่อสารตามภาษาการโชว์ใช่ไหม

กระโดดงับแขนเขาให้แล้วงับตรงที่มือ
ค่ะแล้วก็ลากร่างเธอลงไปในน้ำเนี่ยแล้วก็สะบัดไปสะบัดมา
คุณคิดดูเลยเด็กจะตกใจขนาดไหนอะ
มีผู้ชายเนี่ยกระโดดลงไปช่วยนะครับ
อย่างแรกเลยนะกดตัวจราเข้ตัวนี้เอาไว้ก่อน
ไม่ให้มันสะบัดไม่ให้มันหมุน ตามธรรมชาติของมันเวลามันงับแล้วมันจะหมุน โอ้โหถ้ามันหมุนได้แล้วก็ผมไม่อยากจินตนา ให้มันสงบ จะบิดเลย
การว่าแขนเธอจะเป็นยังไงต่อนะฮะพอช่วยเหลือ คนที่ถูกงับมือออกมาได้แล้วเนี่ยตัวเขาเนี่ยก็ต้องหาจังหวะให้ดีนะ

เกิด ออกมาไม่ดีแล้วก็โดนงับได้แต่ทั้งหมดทั้งหมดผมบอกว่าทุกคนปลอดภัยดี
แต่อย่างนี้ครูฝึกหญิงคนนั้นที่ถูกงับข้อมือไปยังเคราะห์ดีมือเธอไม่ขาด

นี่แหละค่ะสัตว์ป่าก็คือสัตว์ป่านะ

เรามีโชว์จราเข้บ้านเราแบบนี้เราก็ต้องชื่นชมคนที่เขาเป็นนักแสดงโชว์เหมือนกัน
แต่ก็แอบห่วงไม่ได้เพราะเราไม่รู้เหมือนกันว่าจะอารมณ์ไหนนะ
เราก็เคยเห็นนะกับครูฝึกที่พลาดพลั้งนะ

คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเหตุการณ์แล้วกันตื่นเต้นเหมือนกันฮะ
ที่จังหวัดจันทบุรีมีผู้หญิงคนหนึ่งฮะอายุสี่สิบเก้าปีเธอเพิ่งรู้ตัวว่าติดโควิด

ลักษณะคลุ้มคลั่งแบบนี้ครับ
โอ้โหเนี่ยครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับ
ที่บริเวณถนนด้านหน้าอาคารของโรงพยาบาลพระปกเก้าจังหวัดจันทบุรีครับ

สี่สิบเก้าปีเนี่ยเธอนะฮะติดโควิดสิบเก้าแล้วเกิดอาการเครียดครับ
ส่งเสียงตะโกนด่าลั่นโรงพยาบาลเลยแล้วออกมานอกโรงพยาบาลก็ยังแบบลักษณะคุ้มข้างแบบนี้

มือเนี่ยถือไม้กวาดฟาดไปฟาดมา คนเขาก็มามุงดูกันเยอะก็หวาดกลัวนะ
กลัวจะไม่ปลอดภัยก็ไปแจ้งรอปภก่อนให้มาควบคุมสถานการณ์แต่มันไม่ได้ผลไง

แต่ว่านางวิเนี่ยผู้หญิงคนนี้นะคะก็ใช้ก้อนหินคว่างใส่เจ้าหน้าที่

ท้ายที่สุดนะเจ้าหน้าที่ก็ต้องกระชับพื้นที่ให้อยู่ในวงจำกัด
ใช้เวลาสิบนาทีค่ะควบคุมตัวได้
แล้วก็นำตัวเธอส่งให้ทีมแพทย์พยาบาลไปรักษาอาการต่อไป
คือเธอเล่านะครับว่าทำไมเธอถึงเครียดแบบนี้
เธอบอกว่า ทำงานนะเป็นคนเฝ้าลงผลไม้ในตำบลแสลงอำเภอเมือง
ซึ่งก็มีคนแล้วก็มีแรงงานเข้าออกจำนวนมาก
ก็เธอก็ไม่รู้หรอกใครเป็นใครก็น่าจะเป็นเหตุทำให้เธอน่ะติดโควิดมาจากคนงาน
แล้วทีนี้ก็เพิ่งจะเดินทางมาฟังผลตรวจไง
พอรู้ก็เลยคงจะเครียดสติหลุดนะคะเพราะว่าเครียดอะไรอะ
หนึ่งทำงานไม่ได้ก็ต้องรักษาตัวกักตัวหลายวันหยุดงานขาดรายได้ไปด้วย

ล่าสุดนี่ไงอาการของเธอก็อยู่ในการดูแลของแพทย์
แล้วก็มีจิตแพทย์คอยดูแลควบคู่ไปด้วยนะคะ
ตอนนี้อาการก็สงบสงบขึ้นเกือบเป็นปกติแล้วนะ
แต่ว่ายังไม่สามารถส่งตัวไปรักษายังโรงพยาบาลสนามได้
เพราะว่าเธอยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เพราะว่าอาจ
เขาก็ยังไม่กล้าส่งไปคุณชิสาเพราะว่าถ้าเกิดส่งไปที่โรงพยาบาลสนามแล้ว
เกิดคุ้มข้างขึ้นมาอีกมันจะยุ่งไปกันใหญ่ไง
ใช่ค่ะนะคะก็คงเครียดนะคะเพราะว่าเธอเองทำงานเป็นเสาหลักของครอบครัว
ถ้าติดโควิดมาแล้วเนี่ยก็มันก็ขาดเงินขาดรายได้ขาดงาน
บอกว่าก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่และทีมแพทย์แหละที่มาช่วยเหลือ
ในขณะที่เกิดเหตุนะคะ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวรวมถึงคุณพี่คนนี้ด้วย
นะรักษาก่อนรักษาก่อนหายแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาทำมาหากินต่อนะ

ใช่ค่ะไม่ใช่แค่พี่คนเดียวนะ
ยังมีอีกหลายคนที่ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน

ครับค่ะเรื่องนี้สิคะคุณชนะ

ทั้งตกใจทั้งภาวะ
เพราะเจอช้างป่ามาบุกอีกแล้ว
โอ้โหบางคนเนี่ยนะคุ้นเคยกับช้างอ่าโอเคแหละอยู่ด้วยกันได้
แต่บางคนบอกไม่เอาอะบุกมาแบบนี้มันเดือดร้อนนะคะ
แล้วมาทำลายข้าวของเสียหาย
หลักฐานชัดเจนก็คือวงจรปิดนี่แหละค่ะ
ไปดูภาพวงจรปิดเห็นชัดเลยนะแม้ว่าจะเป็นเวลากลางคืน
ช้างป่าประมาณสักสามสี่ตัวคุณชนะ

มันเดินทางลงมาจากภูหลวงมาหากิน

มาจากเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูหลวง
มาที่บริเวณบ้านกกซ้อหมู่สี่ตำบลทรายขาวอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
ห่างจากจุดที่มันมาเนี่ยประมาณสักสี่กิโลเมตร

ช้างป่าเข้ามาทำลายข้าวของทำลายบ้านเรือนเนี่ยนะคะ
แต่โชคดีวันนั้นเนี่ยมันไม่ถึงกับกระทั่งแบบพังบ้านนะคะ
ชาวบ้านเขาก็บอกว่าเอ้ยมันก็น่ากลัวอยู่นะ
ต่อให้มันไม่พังบ้านแต่ก็ไม่กล้าอยู่อะ
กลัวว่าวันไหนมันลงมาอีกก็จะกลับไปนอนไม่ได้อยู่ไม่ได้อะค่ะ

นายวัชระธรรมสรหัวหน้าโครงการฟื้นฟูอาหารช้างภูหลวง
เนื่องมาจากพระราชดำริเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูหลวง
ก็กล่าวว่าสำหรับช้างในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูหลวง
ปัจจุบันเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยแปดสิบหกตัวสำรวจเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะ
และจะออกหากินนอกเขตในช่วงฤดูฝนสิบห้าถึงยี่สิบตัว
หากในช่วงฤดูแรงอันนี้สำคัญเลย
จะเกิดความแห้งแรงขาดอาหาร
ช้างป่าเนี่ยจะลงมานะประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ตัว

จะออกมาหากินนอกเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูหลวง
ถือว่าถ้ามาเยอะขนาดนั้นรุนแรงแน่นอน
โอ้โหแล้วมาทีนะคะก็เนี่ยกินข้าวของของชาวบ้านหรือทำลายข้าวของ

แต่ช้างมันตัวใหญ่ถูกไหมมันก็เลยสร้างความเสียหายให้กับชาวบ้าน
ชาวบ้านที่อาศัยอยู่แถวนั้นก็ต้องระวังตัวกันมากขึ้นนะคะ
และถ้าหากเจอช้างบุกมาแบบนี้อีกเนี่ย
ก็คือจะต้องอยู่นิ่งอย่าทำให้มันตกใจครับ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยอารวาสหนักกว่าเดิมอีกนะคะ
แต่ มันพูดยากเนอะ
ยอมรับว่าเป็นปัญหาที่แก้ยากนะครับ
เรื่องของช้างกับคนในพื้นที่ป่าสงวนแบบนี้
โดยเฉพาะใครที่อยู่ในเขตรอยต่อแบบนี้นะคะ
คือมันก็มีหลายกระแสบางคนก็บอกเรานี่แหละ
ลุกที่ช้างของเขาที่อยู่ที่กินของเขา
เราไปทำมาหากินเราไปปลูกบ้านอย่างนี้

แต่บางคนเขาบอกว่ามันเป็นพื้นที่ที่ทางภาครัฐเขาอนุญาตให้
แล้วก็ทำแนวกั้นอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว
เนี่ยก็ยังเป็นปัญหาที่ยังคงเกิดขึ้นอยู่ครับ
ช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้าไม่อยากให้พลาด
ไปเจอกับเด็กน้อยคนนี้โอ้โหมีความสุข
แล้วเขามีความสุขจากอะไร
มาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
นี่แหละครับเด็กเวลาเขาเจออะไรที่ชอบ
อะไรที่ถูกใจเขาก็จะมีสีหน้าที่โอ้

ไปดูกันหน่อยน้องคนนี้เขาชอบใจอะไรครับ

อ่า

มันช่างอร่อยซะจริงเลยเชียว
ความสุขหลับตาพริ้มเลยคุณชนะ

อาการมือหนึ่งถือขวดนม

มันมีความสุขมันอร่อย

โ